นี้เราลงพื้นที่มานะฮะที่รัชบุรีนะครับพื้นที่ตลาดแห่งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
เป็นตลาดเช้านะครับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนั้นนะฮะ
แล้วก็มีผู้คนแถวนั้นบาดเจ็บไปกันเยอะเลยนะฮะเพราะว่ามีรถคันหนึ่งนะครับ
ที่ขับเข้าไปเนี่ยแล้วอยู่ดีเนี่ยพุ่งไปชนเขา
คอยดูนะฮะรถเก่งคันสีขาวคันนี้นะครับก็เหมือนกับมาช้าช้านะฮะ
แล้วไปนู่นฮะ เข้าตลาดเลยเหรอคะ คันใหญ่เนี่ย
มีแผงขายของนะฮะ นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้น
อันนี้เราทำภาพช้านะฮะ แล้วก็ไปเนี่ยฮะ
คนที่บาดเจ็บต่างต่างนะครับ คันที่แปด
หยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ คือเป็นคันเบรกให้ว่าอย่างนั้นเลย
โอ้โห นี่เป็นภาพปกตินะฮะ
จะเห็นว่าเขาก็ขับมาช้านะ แต่มันเกิดอะไรขึ้น
นี่นะครับ เนี่ยมันมีจังหวะเนี้ยฉลบตรงเนี้ยแล้วก็ไปเลยค่ะ
ทีเนี้ยหยุดไม่อยู่แล้วอะ มันเหมือนกับว่าเขาก็พยายามจะซิกแซก
ซิกแซกหลบคนนะ ช่วงช่วงที่แบบเขาเฉียงขวาออกไปอะ
นะฮะค่ะอ่าเดี๋ยวดูนะฮะจะมีรถที่สวนมาจากเลน
ฝั่งตรงข้ามอ่าเนี่ยเหมือนเขาก็พยายามหลบ
แล้วก็มีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งนะฮะ อืม อ่าปล่อยภาพไปเลยฮะ
จะได้ไปเห็นนะฮะว่าเนี่ยเขา ถ้าจะถามว่าตั้งใจชนกวาดชนดะ
ก็ถ้าดูตรงนี้เขาก็พยายามหลบ อ่าแล้วสุดท้ายก็เป็นรถบัสคันนั้นนะครับ
หรือมันเกิดอะไรขึ้นนี่เราลงพื้นที่มาแล้วนะครับ
เป็นตลาดเช้าสามแยกหนองผักชีริมถนนชุมชนสายโคกแย้หนองผักชีนะครับ
อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีครับ นี่คือคนเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ตามภาพที่เห็นเลยนะฮะคนเจ็บทั้งหมดมีห้าคนนะครับ
ผู้หญิงสามผู้ชายสองนะครับส่วนรถ ที่พังเสียหายรวมทั้งรถคันนี้ด้วย
คันต้นเหตุเนี่ย รวมทั้งหมดมีรถเก้าคัน ค่ะ
นะมีแผงค้าของพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นที่พังเสียหายด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เราคุยกับคนเจ็บนะฮะคนเจ็บคนหนึ่งชื่อนายประภาษณ์อายุสามสิบเอ็ด
บอกว่าตอนนั้นขี่จักรยานยนต์มากับลูกสาวเป็นตลาดเช้าคือจะส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ
ก่อนที่เขาจะไปทำงานก็ถูกชนซะก่อนตอนนี้บาดเจ็บที่ขาขวานะครับ
นิ้วโป้งก็มีแผลฉีกขาดนะฮะยังลุกไม่ได้นะครับ
แล้วพอเขามองไปเห็นตอนที่ถูกชนไปก่อนแล้วเนี่ยคันอื่นก็ถูกชนอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นว่า
อันนี้ตัวคนที่เขาถูกชนคนนี้นะคุณประภาษณ์นะ
เพราะว่าเขาเนี่ยมีเลสข้อมือนะครับ
เป็นเลสหลวงพ่อเกิดวัดโพแทนที่นครนายก อันนี้คือสาเหตุที่ถูกชนเหรอคะ?
ไม่ใช่ถูกชนสาเหตุที่เขาไม่เป็นอะไรมากที่รอดชีวิตมาได้
อีกคนนึงคนนี้เนี่ยจะบอกสาเหตุให้เราแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ค่ะ
นายกันตศักดิ์อายุยี่สิบเก้าเป็นพนักงานโรงงานนี่คือรถคันแรก
ที่เจอรถยนต์สีขาวพุ่งชนเข้าไปนะ ก็เขาบอกว่าเขากับภรรยาเนี่ยนะฮะ
ถูกชนท้ายอย่างแรงถึงขั้นแบบตัวลอยกระเด็นออกจากรถเลยนะครับ อืม
ส่วนแฟนเขาก็ไปกองอยู่กับพื้นถนนนะฮะบาดเจ็บกันหมดทั้งสองคนนะครับ
ข้อมูลที่ได้ที่คนเจ็บ เขาได้รับรู้มาเนี่ยก็คือคนขับรถยนต์สีขาวคันนี้เนี่ย
รถยนต์สีขาวคันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ เป็นรถเกียร์ออโต้ อ่า ค่ะ
แต่คนขับคันนี้เหมือนกับเขาเอารถลูกมาขับ
เขาชินแต่เกียร์ธรรมดา อ๋อไม่ชินเกียร์ออโต้
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเนี่ยจังหวะเนี้ย
เกิดอะไรขึ้นกันมาเดี๋ยวฟังคนเจ็บก่อน
น้องน้องโดนชนแรงเลยไหม ก็ พอสมควรอยู่ครับ
ตลอดครับ อ๋อเนี่ยครับ

ตีลังกาตามตามคิด
รถเก่งมันก็วิ่งออกซ้ายวิ่งออกขวาไปเลย
แล้วไปชนอีกแล้วก็
ลากลากไปติดรถบัตร

มีตรงหัวไหล่แล้วก็ตรงแผ่นหลังครับ

แต่ตามเบื้องต้นที่เขาคุยกันว่า

รถเขาว่าเขาไม่ชินเกียร์ออโต้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ตอนนี้น้องแคร์ที่อยู่ใต้ท้องรถนะครับ
นี่ฮะมีคนสาหัสคนหนึ่งด้วยนะฮะ เดี๋ยวตำรวจต้องไปสอบปากคำคนขับรถคันนี้ถ้าไม่ ค่ะ
ชินเกียร์ออโต้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตรงตรงจังหวะนี้จังหวะจะจะแซงเนี่ยเหมือนกับเขาจะแซงออกมาใช่ไหม หรือว่าจังหวะนั้น ไม่แน่ใจว่าอาจจะแซงหรือว่าอาจจะหักหลบแล้วพอดีไปเจอรถคันที่สวนมา
เลยอาจจะตกใจและเหยียบคันเร่งหรือเปล่า จะเหยียบเบรกแต่ไปเหยียบคันเร่ง
อ่าก็เป็นไปได้เพราะว่าเท้าอาจจะวางอยู่ที่คันเร่งอะไรแบบนี้
เพราะปกติถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยที่ไม่ใช่เกียร์ออโต้มันต้องมีคลัช
ใช่ซึ่งคลัสมันอยู่ทางซ้ายแล้วคันเร่งอยู่ทางขวา มันจะเป็นสามแป้นแล้ว
พอเป็นเกียร์ออโต้เป็นสองแป้นก็เลยมันก็ อาจจะงงหรือเปล่า
พอเจอคนเยอะเข้าทั้งมอไซค์ทั้งอะไรสวนเยอะแยะไปหมด
นี่ก็ไม่รู้นะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องรอให้ตำรวจสอบปากคำกันต่อไปนะครับ
มีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแถวนั้นนะครับขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งนะฮะ
บอกว่าตอนเช้าผู้คนพลุกพลาดฮะอย่างตัวแม่ค้าเนี่ยร้านเขาพังเสียหายเนี่ย
ความเสียหายทั้งหมดมูลค่าก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท นะ ค่ะ
ไม่รวมกับที่วันนี้ต้องปิดร้านขายของไม่ได้อีก สองพัน บาท
ก็ต้องรอเจรจากับทางฝั่งของคนก่อเหตุต่อไปนะฮะ
ตำรวจจะนัดผู้เสียหายมาสอบปากคำ แล้วก็ให้เจอกับทางฝั่งผู้ที่เป็นคนขับรถนะครับ
จะได้มาคุยกันเรื่องของการชดใช้เยียวยาค่าเสียหายทั้งหมด
แล้วก็จะได้แจ้งข้อกล่าวหากันต่อไป
นี่ตลาดเช้าสามแยกหนองผักชีที่หนองแคร์สระบุรีครับ
โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ